ไม่มีความมุ่งหมายจะซ้ำเติม
ตำรวจชั้นประทวนที่ไปเข้าแถว
รับอังเปล่า จากผู้มีอิทธิพล
หรือที่เรียกกันว่าคนทำธุรกิจ
เทาหรือสีดำก็แล้วแต่
แต่ว่าหยิบเรื่องนี้มาคุยกันอีกทีหนึ่งว่า

ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยที่คนทำธุรกิจ
ประเภทตู้ม้าตู้เกม

ที่เขาจะให้เงินตำรวจ
แต่ว่าวิธีการเดิมเนี่ย

เป็นรายเดือนอยู่แล้ว
พอถึงหน้าปีใหม่หรือตรุษจีน
เขาก็จะมีพิเศษให้

เขาก็ไปมอบผ่านใครสักคนหนึ่ง
ที่เป็นคนทำบัญชีบนโรงพัก

แต่ว่าตอนหลังมันเกิดกรณีอมเงินครับ

ลูกน้องไปเจอเท่าแก่
หรือไปเจอคนที่ให้อังเปล่ามา

เจ้าของบ่อนเจ้าของตู้ม้าตู้เกมเนี่ย
เขาเรียกมาเอากันเป็นหลายคนดีกว่า

พรุ่งนี้เชิญสอนอไหนมากี่คนยังไง
เขาเชิญมารับที่ออฟฟิศ

สีหน้าก็ปูเลี่ยนปูเลี่ยน

ที่เฮียแจกผมผมไม่อยู่นะครับ

แสดงอภินิหารอำนาจบาดใหญ่

เข้าคิวรับเงินแบบนั้นหรอกครับ

และไม่ทำไม่ใช่เรื่องที่จะไม่เกิดอีก
สิ่งที่จะตามมาก็คือว่า
นายต้องตั้งกรรมการสอบ

ที่ไปไปรับอังเปล่านี่ล่ะ

เพียงแต่ว่านายเนี่ยไม่ได้ไปเข้าคิวรับ

แล้วคนที่รับเงินก้อนโตกว่า

กับคนที่ไปรับเงินจิ๊บจ้อย

เพราะไปรับกันแบบโจงครึ่ม

นายที่อยู่ในกองบังคับการ

หรือนายที่อยู่ที่กองกำกับ

ไม่งั้นแล้วปลาซิลปลาสร้อยพวกนี้โดนน่าสงสารครับ

ฉะนั้นลูกแถวชั้นประทวน

ก็แปลว่ากินคำเล็กผิด

อันนี้ จะทำยังไง
ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่
สิ่งที่จะปรากฏขึ้นเหล่านี้มันสะท้อนอะไรล่ะครับ
ว่า หนึ่งเราปล่อยให้ตำรวจจมปลักกับผลประโยชน์
กับธุรกิจสีเทาแบบนี้มานานแล้ว

จมปลักอยู่กับผลประโยชน์

เราก็บอกว่าปล่อยยักษ์ออกจากขวดแล้ว
เรียกยักษ์เข้าไปใส่ขวดใหม่
ักษ์ตัวโตแล้วลงไปอยู่ในขวดไม่ได้
เพราะเราปล่อยให้ผลประโยชน์แฝงเหล่านี้ไปพันอยู่กับตำรวจมานานช้า

แล้วมันก็นำไปสู่ปัญหาสารพัดสารพันธุ์
เขาตั้งวงปฏิรูปตำรวจกัน

แต่ว่าพอดูผลสรุปแล้วเนี่ย
เหมือนกับว่าคนไข้เนี่ย

ต้องการหมอผ่าตัดเก่ง
แต่ปรากฏว่าส่งยาแดงกับยาหม่องมาให้

การปฏิรูปตำรวจถ้าแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้
ตัดวงจรเรื่องผลประโยชน์อย่างนี้ไม่ได้

หน่วยอื่นไปจับบ่อนการพนันทีนึง

ก็ตั้งกรรมการสอบย้ายห้าเสือ

แต่ไม่มีทางที่จะแก้ปัญหานี้ได้

ต้องผ่าตัดก็คือ
ต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง

ถ้าไม่ทำอย่างนี้ไม่มีทางครับ

ก็เพราะเขารู้ตั้งแต่ต้นแล้วว่า
ก้าวแรกที่เข้าไปเป็นตำรวจ

ทำผิดเหนือกว่านี้เข้าคุก

ทำผิดถูกไล่ออก

เข้าไปเป็นตำรวจด้วย

จะได้ผลประโยชน์อย่างอื่นที่นอกเหนือ

เราไม่ทำคนเดียวคนอื่นเขาก็ทำ
ไอ้คนทำเนี่ยมันก้าวหน้ากว่าเราอีก

คนที่ไปรับอังเปล่าเนี่ย

ไม่ได้ไปรับเงินหรอกในนั้นเป็นผ้ายันก็มี

ที่บอกว่าในนั้นเขาแจก

ไม่เกี่ยวกับเงินก็ว่ากันไปเถอะครับ

ที่ออกมาในลักษณะอย่างนี้

ปล่อยไว้อย่างนี้อับอายขายหน้าเขา

ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะ
ผ่านไปถึงนายตำรวจ
ชั้นผู้ใหญ่มากน้อยแค่ไหน

ปรากฏว่า หกสิบ กว่าคน
เหล่านั้นมีความผิดหมด

ผมว่าสังคมไทยเขาก็ไม่ได้กินแกรบกินลำนะครับ

และนี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณน้ำแข็งครับคุณมิ้นครับ

สะท้อนมุมมองในมุมนี้เนี่ย

มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกเหมือนกันนะ